ดูซิว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีได้มอไซค์งั้น
ก แจกเยอะ แจกแบบจัดเต็ม คุ้มกว่านี้จะมีที่ไหน ก็มีที่บาวแดงนี่แหละพี่น้อง ทาง ซี เจ มอ
ร้านถูกดีมีมาตรฐาน อย่าลืมผ่านไปหยิบ
คาราบาลแดงหรือคันโซคูณสองแล้วส่งฝามาลุ้นโชคกับแคมเปญ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
และสุดท้าย ห้า สิงหาคมนี้ รีบส่งกันมาเยอะๆนะพี่น้อง
ดิฉันรู้แล้วไปอยู่กับสองสาวบาวแดง
เขาน่าจะอยากเล่นมุกนี้แน่นอน

โอ้ยไม่น่าจะใช่อับดุลแล้วเนี่ย

กิจกรรมนี้คาราบาลแดงเขาจับจริง

แล้วนี่ถามเลยนี่กองอะไร
กองฝาคาราบาลแดงและคันโซคูณสอง
แล้ววันนี้เขาแจกอะไร

เอาอย่างนี้เขาแจกทั้งหมดกี่คัน
แจกร้อยคัน

ไหนบอกรู้ทุกเรื่องอะ จะไปรู้ได้ยังไงอะ เอ้าทำไมอะ ไม่จริงเนี่ยอับดุลไม่รู้ไม่จริง
แต่อับดุลจะรู้ทุกเรื่องไม่ได้
ที่เอาไปขี่ก็ดูหล่อเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพก็ดูดี
รู้ได้ไงล่ะอับดุล อยากแล้วอยากแล้ว

อยากรู้แล้วว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
โกยเลยครั บ โอ้ มา เอา เอา เตรียมนะเตรียมนะ โกยเล ย ใช่ แล้ว มาลุ้นกันนะคะจังหวัดไหนภาคไหนจะได้เป็นผู้โชคดีเอ๊ ได้แล้วยินดีด้วยครับ
ผู้โชคดีได้แก่คุณนิติชัยบุตตะจากจังหวัดสกลนคร

ว่ากิจกรรมนี้เราจับจริงแจกจริงส่งจริงได้จริง

เอ้ย กลับมาแล้ว

ถ้าอยากจะส่งฝามาชิงโชคบ้างต้องทำยังไง อะ อะ งั้นตามอับดุลไปเลยเอ้ย เอางี้ไปดูกันเรื่องของกติกาเขาทำกันอย่างไรครับ กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่ายเพียง
ฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียน
ด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้ง
วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
ยินดีด้วยนะพี่น้องครับ
อับดุล อ่าเอ้ย

ส่งได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
จะจับทองล้านต่อไปเมื่อไหร่

รีบส่งมานะจ๊ะส่งมากมีสิทธิ์มากนะจ๊ะ